มาดูเรื่องของสมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชนค่ะ
มีการจัดเสวนารู้เท่าทันสื่อออนไลน์ใช้อย่างสร้างสรรค์นะคะ
เป็นการสร้างกระบวนการในการรับรู้แล้วก็ใช้สื่อออนไลน์อย่างเหมาะสมแล้วก็สร้างสรรค์ค่ะ
โดยในวงเสวนานี้ก็มีข้อเสนอร่วมกันว่า
จะรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ตัวผู้รับสื่อเองก็ต้องรู้กฎหมายเบื้องต้น
เกี่ยวกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อน
เพราะจะได้ไม่กระทำผิด รวมถึงต้องเช็คข้อมูลก่อนการกดแชร์ด้วยนะคะ
ต้องมีการเปิดพื้นที่สื่อสร้างสรรค์ให้กับเยาวชนมากขึ้น
เพื่อเป็นช่องทางให้แสดงความเห็น
และตัวผู้ปกครองก็ต้องปรับตัวให้รู้เท่าทันสื่อออนไลน์ด้วย
ขณะเดียวกันถ้าทางด้านของผู้ผลิตสื่อ
ก็ต้องมีการกำกับตรวจสอบข้อมูลของตัวเองให้เกิดความถูกต้อง
ก่อนนำเสนอลงพื้นที่สาธารณะ
เพื่อไม่ให้ถูกแชร์ออกไปอย่างผิดค่ะ
นายคงเดชกี่สุขพันธ์ผู้เชี่ยวชาญด้านสารนิเทศดิจิทัล
องค์การยูนิเซฟประเทศไทยบอกว่า
ทางยูนิเซฟมองสื่อทางอินเตอร์เน็ตในแง่บวกมากกว่าแง่ลบค่ะ
ถึงแม้สิ่งที่ไม่เหมาะสมในสื่ออินเตอร์เน็ตจะค่อนข้างปิดกั้นยาก
แต่ว่าในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกา
ก็ไม่ได้นำเรื่องเนื้อหามารวมในความผิด
ของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เหมือนอย่างประเทศไทย
เช่นเดียวกับนายคณาทิพย์ทองระวีวงศ์คณะบดีคณะนิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยเซ็นต์จอนมองว่า
ส่วนใหญ่คดีความผิดในพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ของไทย
แล้วแต่เกิดจากการฟ้องร้องกันทางด้านเนื้อหา
มากกว่าการจับกลุ่มในคดีเจาะข้อมูลหรือแฮ็กข้อมูล
สะท้อนว่าไทยตีความเรื่องนี้ต่างจากต่างประเทศค่ะ ถ้าเราดูฐานความผิดตามกฎหมายต่างประเทศเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการแฮกเกอร์เป็นหลักการเข้าถึง
ข้อมูลโดยมิชอบนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราทุกวันนี้เราซีเรียสกับพรบคอมเพราะเนื้อหาจริงไหมฮะ หรือเรียกว่าความผิดเกี่ยวกับคอนเทนต์จะโพสต์จะแชร์ยังไงติดคุกใช่ไหมฮะนี่เป็นสิ่งที่ ค่ะ
เราซีเรียสกันมา สิบ ปีตลอดจนพรบคอมใช้บังคับ แต่ถ้าเราดูต่างประเทศนั้นเนี่ยนะฮะพรบคอมไม่ได้ใช้กับตรงนี้พรบคอมไปใช้กับว่าในประเด็นเช่นอะไรเขาแฮ็กเฟซเธอลักษณะแบบนี้พรบคอม
คือเจาะข้อมูลเอาไปนะครับโจมตีระบบใส่ไวรัสเข้ามา
นั่นคือพรบคอมตามความหมายของต่างประเทศ
มันคือลักษณะการเจาะระบบโจมตีไวรัสทำให้ระบบล่ม
ลักษณะแบบนี้นะฮะนั่นคือพรบคอม
ขณะที่นายมานะชัยบุญเอกผู้แทนสำนักป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
สำนักประหลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ก็ย้ำถึงความจำเป็นที่เจ้าหน้าที่รัฐต้องไปดูแลการใช้สื่อออนไลน์ค่ะ
เพื่อป้องปรามการกระทำผิด เพราะถ้าหากปล่อยไว้ผลเสียจะมีมากกว่าผลดี
พร้อมกับเตือนไปยังเยาวชนที่คิดจะใช้สื่อออนไลน์ทำผิดกฎหมาย
ว่าเจ้าหน้าที่สามารถตามจับกลุ่มตัวได้ไม่ยากนะคะ
ขอให้ระมัดระวังการโพสต์หรือการแชร์ข้อมูลที่บิดเบือนด้วยค่ะ